สองผู้เล่นคนสำคัญของทั้งสองทีมที่จะลงแข่งขันในวันนี้กันหน่อยครับ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณชัชวาลกมลมัยตรีจิต
รายงานมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ

หลังจากแข่งไปแล้ว สอง นัด แพ้ทั้ง สอง นัดยังไม่มีคะแนน
แต่ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาเองก็แพ้มา สอง นัดแรกเช่นกัน
นี่จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของพวกเขาในการพลิกวิกฤตครับ

ซึ่งเกมรับเป็นจุดแรกที่ต้องแก้ไขให้ได้
และคนนี้ครับกรวิทย์นาวิเศษ

แต่ว่าคนอื่นๆก็จะต้องช่วยเจ้าตุ้ย
ในการหยุดเกมรุกของคู่แข่งด้วย

ก็จะต้องเป็นหัวใจสำคัญในการคุมเกมให้ได้
เพื่อที่จะจ่ายบอลไปข้างหน้าให้กองหน้าลุ้นทำประตู
รวมถึงการสอดขึ้นมายิงแต่แถวสอง
มีสถิติที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งคือ

ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกรอบชิงอันดับ ห้า เมื่อปี สองพันสิบ
ดังนั้นเขาจึงมีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษ
ที่อยากจะเอาชนะในเกมนี้ให้ได้ครับ

ซึ่งญี่ปุ่นตามหลังเกาหลีใต้สองลูก

พาทีมคว้าแชมป์พร้อมตั๋วไปโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลอย่างยิ่งใหญ่
เคยติดทีมชาติไนเจรีย เจ็ด นัด ยิง สาม ลูก
มีจุดเด่นที่ความแข็งแกร่ง ความเร็ว และลูกกลางอากาศ
ซึ่งเขาเคยพังประตูชนบุรี เอฟ ซี สโมสรจากไทยมาแล้ว
ซึ่งบุรีรัมย์ในยามที่ไม่มีอันเดรสตูนเยสที่ติดโทษแบน

ยิงได้ เก้า ประตูเสีย สิบสี่ ประตู
ซึ่งชัยชนะครั้งเดียวเกิดขึ้นในรอบแบ่งกลุ่มปี สองพันสิบสอง
ที่เฉือนชนะคาชิวะเรโซ สาม ประตูต่อ สอง
ส่วนเย็นนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาต้องลุ้นว่าบุรีรัมย์
จะชนะทีมจากญี่ปุ่นได้เป็นครั้งที่สองหรือไม่ ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น